เขาบอกว่าคลังเตรียมลุยเก็บภาษีธุรกิจออนไลน์แล้ว
ประหลัดกระทรวงการคลังเนี่ยสั่งตั้งคณะทำงานพิเศษ
ตรวจสอบการเสียภาษีธุรกิจบนโลกออนไลน์ค่ะ
ที่มีคนติดตามจำนวนมากชี้
หากมีรายรับก็ควรจะเสียภาษีอย่างถูก

ยังไม่ได้บอกว่ารายรับเข้ามาเท่าไหร่
ต้องเสียภาษีเท่าไหร่ต้องรอฟังต่อไปนะคะ
บอกนายสมชัยสัจพงศ์ประหลัดกระทรวงการคลังค่ะ
เปิดเผยว่าได้สั่งการให้รองประหลัดกระทรวงการคลัง
และกรมสรรพากรนะคะตั้งคณะทำงานพิเศษ

โดยเฉพาะธุรกิจบนโลกออนไลน์อาทิ
อย่างเช่นแอปพลิเคชันไอโชว์
แอปพลิเคชัน บี โก ไลฟ์ นะคะ
ว่ามีการเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
เนื่องจากว่ามีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก
แล้วก็หากมีการรับงานเข้ามาโปรโมท
แล้วก็มีรายได้ก็ควรจะเสียภาษีอย่างถูกต้อง
แต่ก็มีข่าวออกมาก่อนนั้นคือเต้นเต้น

ได้เงิน ได้เงินแล้วก็ไปสั่งซื้อบัตรเติมงงเติมเงินอะไรอย่างเงี้ยให้มาส่ง

ปรากฏว่าโหยอดถล่มทลายเพียบคนจ่ายเต็มเลยใช่ไหม

พร้อมจ่าย รัฐบาลพร้อมเพย์
จ่ายอย่างเดียวไปซื้อ
อย่างนี้เธอไปซื้อเดินไปซื้อบัตรเติมเงินที่เซเว่นอันนี้นะแล้วส่งมาให้ฉันอย่างเงี้ย

ปกตินอกจากผู้หญิงแล้วเข้าไปดูผู้ชายมีผู้ชายบ้างไหม

นายจะมีเมียนายนายจะมีเมียใช่ไหม นี่ไงคุณแม่ดีโกลาข้างหลัง เออ
มีสินค้า สินค้าแปะอยู่ว้าย ยิ่งดึกๆยิ่งแรง ใช่อปีสิกบาล
ใช่นี่ไงก็ปลัดกระทรวงการคลังเขาบอกว่าเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างอ่อนไหวนะจึงมีการตั้งคณะกรรมการพิเศษเข้าไปตรวจสอบรายละเอียดแล้วก็ข้อกฎหมายต่างๆก่อนรวมทั้งให้ทำรายงานสรุปผลภายในเดือนกันยานี้แหละค่ะ ซึ่งตนยืนยัน ว่าการ ดำเนิน การ ถูกถ้าไม่มีเจตนาเข้าไปทำลายธุรกิจประกอบการค้าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แต่อย่างไร โอ้โห อีกสองสามวันจะ สิ้นเดือนแล้ว